ยาวสักประมาณสามนาทียี่สิบวินาที
เธอบอกว่าเธอตกใจมากขับรถไปไปจอดที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ที่เป็นช่องที่เธอจอดเป็นประจำเพราะเธอทำงานที่นั่น

ใช่เหมือนว่าเธอทำอะไรผิดเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก็ในกระดาษนี้เนี่ยเขียนเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยว่าแน่จริงโทรกลับมา เธอก็โทรไปเลย
พอเธอโทรไปเสร็จปุ๊บคนที่รับสายบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเนี่ยเบอร์ผมจริงๆแต่ผมไม่รู้เรื่อง
ผมยังไม่ได้ออกจากบ้านยังไม่ได้ไปห้างนี้เลยน่าจะโดนเพื่อนแกล้ง
สุดท้ายเนี่ยเธอก็พยายามที่จะเอาเรื่องเอาราวให้ได้ว่าใครเป็นคนมาเขียนกระดาษแล้วก็แปะไว้ที่หน้ารถของเธอ
เธอก็ตามเรื่องจนผู้ชายที่เขียนกระดาษแปะเอาไว้เนี่ยได้มีการนัดแนะ ให้มาเจอกันที่รถ
อยากจะมาดูว่ารถของเธอเนี่ยมันจอดถูกหรือเปล่าคืออ้างว่าช่องตรงนี้มันน่าจะจอดได้สองคัน
แต่เธอจอดคันเดียวจอดแบบเอียงมาไปกันที่คนอื่นหรือเปล่า
แต่พอมาดูจริงรอปภเองก็มาชี้แจงนะว่าช่องนี้มันจอดได้คันเดียวจริง
มันจอดได้คันเดียวจริงเนี่ยโอ้โหเนี่ยด่าถึงบุพการีเนี่ยค่ะ
เนี่ยและสุดท้ายสืบสาวราวเรื่องไปมาอีตาผู้ชายคนนี้เขียนกระดาษแล้วไปแปะรถคันอื่นแบบนี้บ่อย
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เคยทำมาแล้วแต่คันอื่นเนี่ยไม่กล้าโทรกลับไป หลายคันแล้ว ครับ
เบอร์โทรไว้เหมือนกันคันอื่นไม่กล้าโทรกลับแต่เธอกล้าโทรกลับแล้วก็ตามตัวจนจะเอาเรื่องให้ได้
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าที่เขียนแปะเอาไว้เพราะโมโหหาที่จอดรถไม่ได้
คือถ้ามองแบบนี้มันเหมือนได้สองคันแต่จริงมันได้คันเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะรอปภก็ยืนยันว่าช่องนี้มันได้คันเดียวจริงๆเพราะลักษณะจอดเหมือนมันเอียงๆด้วยไงฮะ
แต่เขายืนยันว่าได้คันเดียวอะเดี๋ยวฟังเสียงคุณปริสาธนเมธวราธรเป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
เขาบอกว่าผมคิดคือผมโมโหด้วยว่าแบบมันที่จอดรถเหมือนมันจะกว้างน่าจะจอดได้สองคัน
แล้วก็ที่มาเขียนแปะไว้แล้วใส่เบอร์เพื่อนก็คือจะแกล้งเพื่อนเพราะเพื่อนเคยแกล้งเขาเขาพูดอย่างนี้
ใช่ค่ะก็เลยจะแกล้งกันคืน ตอนที่โทรก็ถามนะคะแล้วสนุกไหมถามเขาอย่างนี้แล้วสนุกไหมแกล้งอย่างนี้เดือดร้อนคนอื่น
คือที่โพสต์ลงไปอะไม่ได้มีเจตนาว่าจะประจานหรือว่าจะอะไรแต่อยากให้คือ เข้าใจว่า แบบเนี้ย ตัวอย่างแบบนี้มันไม่ดี มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เนี่ยค่ะคุณปริสาก็บอกว่าจอดรถตรงนี้มากว่าสองปีแล้วนะคะเพราะว่าเธอมาทำงานแต่เช้าแล้วก็ทำถูกต้องตามระเบียบของอาคารสถานที่ทุกอย่าง
แล้วสุดท้ายก็เคลียร์กับคู่กรณีเรียบร้อยพูดจากันเรียบร้อยไม่ติดใจเอาความโพสต์เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างนะคะแต่ว่ามันกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลเธอบอกเลยว่า
เครียดมากนะเพราะว่าชาวเน็ตก็โจมตีเธอ
เพราะพอดูภาพแล้วเนี่ยชาวเน็ตก็บอกว่า
อ้าวจอดเอียงแบบนี้มันกันที่คนอื่น
มันจอดได้สองคันหรือเปล่าเห็นแก่ตัวหรือเปล่า
เธอก็ยืนยันว่าตรงนี้มันจอดได้คันเดียวจริงค่ะ
มันก็มีกระแสแรงที่ว่าพอแชร์กันไปปุ๊บก็แบบมาว่า
จุ๋มว่าเออไม่มีน้ำใจอะไรอย่างนี้
แต่อยากให้มาดูสถานที่จริงว่ามันจอดได้กี่คัน
เพราะเราก็ไปถามห้างแล้วแล้วคือทำงานที่นี่มาตั้งแต่ห้างเปิด
อันนี้ได้ที่เดียวคือแต่ถ้าจะจอดสองที่
ยามต้องยืนกำกับว่าชิดหน่อยพี่ชิดหน่อย
ต้องมาคุมเองเพราะว่าเนี่ยถ้าจะสมมุติว่าออกไปเลี้ยว
มันจะแบบโดนอีกคันนึงไงค่ะ
เนี่ยค่ะทีนี้ก็ต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารนะ
ให้เขามายืนยันหน่อยว่าตกลงแล้วตรงนี้มันจอดได้กี่คันกันแน่
เจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันว่าช่องตรงนี้ค่ะจอดได้คันเดียวนะคะ
ก็จะมีเครื่องบอกสัญญาณว่าสามารถจอดได้หรือเปล่า
มีเครื่องบอกกันหนึ่งตัวที่เป็นไฟเขียวไฟแดง

มีหนึ่งตัวก็หมายถึงว่าจอดได้หนึ่งคัน

ส่วนที่โลกโซเชียลบอกว่าจอดได้สองคันไม่จริงค่ะ
คุณปริสาเองก็บอกว่าก็ทำตามกฎระเบียบที่ฝ่ายอาคารเขากำหนดไว้ทุกอย่าง
เธอก็เลยฝากถึงคนที่คิดจะแกล้งเพื่อนแบบนี้ด้วย

และที่สำคัญด่ากันถึงบุพการี
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจะมาล้อเล่นมาแกล้งเพื่อนกันได้นะคะ
ใช่ฮะด้วยอารมณ์แหละนะ
คือแบบอารมณ์วนแล้วไม่มีที่จอดก็เลยไปเขียน